มีข่าวเศร้าของวงการฮอลลีวูดนะครับ
ต้องสูญเสียนักแสดงมากฝีมือไปอีกคน

เสียชีวิตลงเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ด้วยอายุ เจ็ดสิบสาม ปีนะครับ

พระเอกของเรื่องที่รับบทโดยคริสโตเฟอร์พลัมเมอร์

หลังจากต้องต่อสู้กับโรคสมองเสื่อมมานานหลายปี
โด่งดังและแจ้งเกิดจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ
โดยเฉพาะฉากที่เธอขับร้องเพลง

และฉากนี้ก็ยังนับเป็นหนึ่งในฉากที่มีเสน่ห์
ตราตรึงใจที่สุดของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย

เกี่ยวกับเบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง
โดยได้แรงบันดาลใจมาจากจดหมายที่เธอได้รับ

คาเกิดที่ชิคาโกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม

มีลูกสองคนและก็หลานอีกสี่คนครับ